ที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้ครับนั่นก็คือหมู่เกาะทะลุครับ
ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
ซึ่งต้องบอกว่าใครที่ผ่านมาจังหวัดชุมพรรวมถึงคนท้องถิ่นนะครับก็ไม่พลาดที่จะมาดำน้ำแห่งนี้ครับ
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่โดดเด่นมากอีกแห่งหนึ่ง

พื้นที่รอบเกาะในเขตอุทยานยังมีแนวปาการังและกองหินใต้น้ำอุดมสมบูรณ์อยู่มาก
ไม่ว่าจะเป็นเกาะงามใหญ่เกาะงามน้อยและเกาะทะลุ
นักกีฬาและทีมงานที่เดินทางมาแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้
จะได้สัมผัสบรรยากาศก่อนใคร
เพราะตรงกับช่วงเปิดฤดูการท่องเที่ยวพอดิบพอดี
นักกีฬานะคะแล้วก็ โค้ชนะคะกรรมการนะคะแล้วก็ท่านผู้ติดตามนะคะ
ที่มาเชียร์นะคะนักกีฬาในพื้นที่ของตนนะคะ
ถ้ามีเวลาว่างนะคะจากการแข่งขันนะคะ
อยากให้มารีแลกซ์นะคะมาสัมผัส ความงดงามของ ธรรมชาตินะคะ
ซึ่งเรามีตั้งแต่ภูผาสู่มหานาธีนะคะ
ที่อำเภอพะโต๊ะเราก็มีทะเลป่านะคะ
ต่อกันที่ผลการแข่งขันไฮไลท์วันนี้

ประเภททีมชายรอบชิงชนะเลิศ
เป็นการรีแมชรอบชิงเมื่อปีที่แล้ว
ระหว่างกรุงเทพมหานครแชมป์เก่าสองสมัย
ในชุดสีส้มพบกับจังหวัดนนทบุรี
ปรากฏว่าแชมป์เก่าทีมกรุงเทพ
ที่ส่งอายการโพพืชลงเดี่ยวมือหนึ่ง
เอาชนะธนพัฒน์กิตินวรัตน์จากนนทบุรีไปในคู่แรก
ก่อนที่ปันทรแสงวนิดเดี่ยวมือสอง

และปิดท้ายที่ประเภทคู่มือหนึ่งก็ยังฟอร์มร้อนแรง
ช่วยให้กรุงเทพเอาชนะนนทบุรีไป
ต่อศูนย์คู่คว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สามติดต่อกัน
ข้ามมาที่กรีธาวิ่งข้ามรั้วหนึ่งร้อยสิบเมตรชายรอบชิงชนะเลิศ
สมพงศ์ผุดผ่อนจากจังหวัดขอนแก่น

ทำเวลา สิบสี่จุดแปดหก วินาที คว้าเหรียญทองไปครอง
อีกหนึ่งชนิดกีฬาครับอย่างกีฬาฟุตบอล
เขาใช้เวทีการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้
เลือกนักกีฬาเพื่อก้าวไปติดทีมชาติในอนาคต

แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่ตาเห็น
เพราะการเล่นกีฬาวูดบอลต้องใช้ความพยายาม
ความอดทนในการแข่งขัน
โดยนับจำนวนครั้งในการตีลูกบอล
ผู้ชนะต้องตีให้จำนวนน้อยครั้งที่สุด
ปัจจุบันวูดบอลเริ่มเป็นที่นิยมในไทย
เยาวชนหันมาเล่นกีฬาชนิดนี้มากขึ้น
เพราะเป็นการฝึกสมาธิให้มั่นคง
มีสายตาดีในการคาดคณีการตีลูกให้แม่นยำ
และยังนำมาซึ่งความแข็งแรงของร่างกาย

เราจะตีตรงได้เนี่ยมันก็ใช้เวลานานนะคะ
บางทีถ้าสมมติเราเครียดใช่ไหมคะ
แล้วก็สามารถมาระบายอารมณ์ได้
เพราะว่าบางเกตมันก็ใช้แบบ ระยะไกลนะคะแล้วก็

แล้วก็มันมีเสน่ห์ตรงที่เราใช้สมาธิ
เพราะว่าเราจะต้องเล่นเงียบเล่นคนเดียว

แต่ละครั้งจะมีนักกีฬาฝีมือดีแต่ละจังหวัด

จึงเป็นโอกาสที่สมาคมกีฬาฟุตบอล
ใช้คัดเลือกนักกีฬาเข้ามาเสริมทีมชาติ
รวมถึงการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียช่วงปลายปีนี้
สมาคมเนี่ยต้อง ให้ความสำคัญ
ในการที่จะ ดู ความสามารถของนักกีฬา
แล้วก็หานักกีฬาที่มีฝีมือที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมานะครับ
เพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับเป็นตัวแทนของประเทศ
แม้ว่ากีฬาฟุตบอลจะยังไม่เป็นที่นิยมเหมือนกีฬาอื่น
แต่การพัฒนาที่เน้นการสร้างเยาวชนขึ้นมาเป็นหลัก
จะเพิ่มความหวังการคว้าเหรียญรางวัล
มหากรรมกีฬาโลกในอนาคต
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน